ให้เชือกวิเศษผูกเราไว้
เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัว
ยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหน
ยิ่งเห็นแก่ตัว
ท้ายที่สุดก็เป็นภาพของรถที่ว่างเปล่า
ก็เป็นภาพที่คุณเมย์
พิชชนาธิ์โพสต์เอาไว้
พร้อมกับข้อความที่ทำให้เราทุกคน
รู้ว่าความรักของเขามาถึงทางตัน
เพราะว่าภาพสุดท้ายที่คุณเมย์โพสต์
เป็นภาพเบาะรถว่างเปล่า
และข้อความระบุว่าถึงทุกคน
คือเมย์อึดอัดกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้
กว่าวันมาแล้วยังทำใจไม่ได้เลย
และเมย์คิดว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้เมย์จะไม่ไหว

ความรักของเรามาถึงทางตันแล้ว
เจเองเสียใจและเมย์เองก็เสียใจมาก
มีปัจจัยบางอย่างทำให้เราต้องจบความสัมพันธ์

ขอทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เราทั้งคู่ด้วย
และโปรดอย่าถามอย่าแท็กใดมาอีกเลย
เมย์ต้องการทำใจขอบคุณค่ะ

แฮชแท็กสุดที่รัก
นี่คือการโพสต์อินสตราแกรมของเมพิชชนาธิ
เกี่ยวกับเรื่องราวความรักที่ถึงทางตัน
เธอโพสต์ไว้เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม
คือเมื่อวานนี้เองนะฮะ

นอกจากภาพเบาะที่นั่งที่ว่างเปล่าด้วย
มีป้ายไฟที่เขียนว่าชนะทิพย์
ซึ่งป้ายไฟนี้คุณเมย์เอาไปใช้ตลอดเลย

ทั้งในการเล่นสโมสรและในการลงเล่นให้กับทีมชาติไทย
สื่อความหมายว่าเบาะรถตรงนี้
จะไม่มีคุณเจมานั่งด้วยอีกแล้วนะฮะ

วันนี้พาดหัวของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ

รวมถึงไทยรัฐทีวีพาดหัวใหญ่สองบรรทัศน์นะครับ
เมแจงรักทางตัน
แม่เจไม่ปลื้มขวางแต่ง
โพสต์จบสัมพันธ์พ่อตกใจรอเคลียร์

คำพูดของคุณเมย์ที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเมื่อวานนี้

บอกว่าตอนแรกคิดว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคน

ลืมคิดไปว่าต่างฝ่ายต่างก็มีครอบครัว
เมื่อวานนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะตามหาคุณเมย์

คุณเมย์เปิดใจหน่อยได้ไหมกับนักข่าว

แล้วก็การทำหน้าที่ของแต่ละคนก็แตกต่างกัน แต่เราก็เห็นตลอดว่าเอ๊ะเมื่อปรากฏภาพของเจเมทีไรก็มีแต่รอยยิ้ม ทุกคนก็ลุ้นกันตามไปด้วย ใช่ค่ะ ใช่ อ่ามีคุณ

ที่นั่นตามไปให้กำลังใจตลอดนะคะ เมื่อวานทีมข่าวไปสัมภาษณ์เมพิชชนาธฮะ เป็นทีมข่าวไทย

ได้สัมภาษณ์แล้วก็ได้ข้อมูลมาเยอะทีเดียวนะคะ
คุณเมพิชชนาสาขากรได้เปิดเผย
ปมรักร้าวครั้งนี้เกิดขึ้น

ไปพูดคุยกับครอบครัวของคุณเจ

เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณแม่ของคุณเจเคยบอกเอาไว้นะคะ
บอกว่าอยากจะให้ครอบครัว

ใช้เงินไปประมาณสามสิบล้านบาท
และคุณแม่ของคุณเจก็บอกอีกด้วยว่า
อยากจะให้เจบวชให้เรียบร้อยก่อน
ก็บวชเรียบร้อยแล้ว ก็บวชเรียบร้อยแล้ว
แล้วค่อยมาคุยกันเรื่องแต่งงาน
ทีนี้วันที่สามมกราคมที่ผ่านมา

เข้าไปพูดคุยกับครอบครัวของคุณเจ
นะคะเพราะว่าทั้งสองคนคบกันมาตั้งสามปีแล้วไง

หลังปีใหม่จะไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณเจเขา

ทีนี้คุณแม่ในช่วงของการพูดคุย
บอกคุณเมย์เปิดเผยออกมา

เกิดปีไก่เหมือนกันปีรกาเหมือนกัน
น่าจะอยู่ด้วยกันไม่ได้น่าจะตีกันตลอด
คบกันไปก็ตีกันตาย

คือได้ยินประโยคนั้นช็อกหนักเหมือนกัน

แม่เจบอกว่าไม่มีเลิก
รอได้ไหมอีกสามปี

แต่แม่บอกว่าแม่ไม่มีอะไรนะ

อีกอย่างแม่บอกว่าเราสองคนเกิดปีไก่เหมือนกัน
คบไปก็ตีกันตาย
ส่วนผู้เป็นพ่อก็พูดแบบว่า
ถ้าพ่อเมย์เรียกสินสอดแพง
แล้วก็ทำหน้าครุ่นคิด
ตนกับเจถึงกับนั่งร้องไห้กันอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
นี่เป็นคำบอกเล่าของเมพิชชนาธิ
ที่บอกเล่าต่อสื่อ
ซึ่งนอกจากนี้นะคะคุณเมย์ยังพูดเพิ่มเติมด้วย
บอกว่าในช่วงของการพูดคุยคุณเมย์บอกรู้สึกแย่มาก
ถ้าคุณแม่พูดแล้วเดินมาจับมือตัวเองสักนิดนึง
เขาก็บอกว่าไม่เป็นอะไร

คบกับเจไม่ได้หวังตรงนั้นอยู่แล้ว
แค่อยากได้กำลังใจจากครอบครัวเท่านั้น

เมถึงขณะไปฝากไข่ทำเพื่ออนาคตของเรา
ก่อนหน้านี้มีคนไม่ยอมรับเรา
เราก็ผ่านพ้นอุปสรรคตรงนั้นมาได้
แต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวเขาไม่ยอมรับเรา

พยายามทำใจนะจะหักดิบจะเลิกกัน

เจพยายามจะเนียนให้กลับมาคบกันต่อ
คือพอบอกว่าจะเลิกแล้วไม่ไหว
รออีกสามปีถามว่าอีกสามปีชัวร์ไหม
คือเมย์เขาเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่มีการพูดคุย
เข้าไปเจอคุณพ่อคุณแม่

แล้วหลังจากนั้นคุณก็ต้องไปส่งคุณเจเดินทางไปญี่ปุ่น

หลายคนยังเห็นภาพที่สนามบินความชื่นมื้นก็ยังมีอยู่นี่
ก็ยังคุยพูดคุยกับครอบครัวแล้วก็ป้ายไฟอันนี้เหมือนเดิมค่ะ
ยังมีเจยังมีเมเดินไปด้วยกันนะครับ
เคียงคู่กันไปจับมือกันไปนี่แบบนี้
พ่อแม่ของเมย์พ่อแม่ของเจก็อยู่ที่นั่น
ยังไม่เห็นมีเหตุการณ์ที่จะบอกเลยว่า
เมย์กับเจเขามีเรื่องที่น่ากลุ้มใจน่าวิตกกังวลแบบนี้นะครับ
ก็คือคุณเมย์บอกว่าตั้งแต่วันที่สามที่เข้าไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่
จนกระทั่งไปส่งเจที่สนามบินเมื่อวันที่สิบมกราคม
เมย์ก็เจอทั้งบ้านนะฮะเมย์เจอทั้งบ้าน
เจก็บอกว่าไม่เลิกได้ไหม
เมย์ก็เลยบอกงั้นก็ลองคบกันต่อดูแล้วกัน
ก็คบกันต่อไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ละคุณ
ถึงวันที่ สิบแปด มกราคม ท้ายที่สุดเมย์และตัดสินใจ
ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมว่าเราคงอยู่ด้วยกันไม่ไหวแล้ว
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่คุณเมย์เขาออกมาเปิดเผย
อกจากนี้นะฮะคุณเมย์ยังเปิดเผยเรื่องของนิสัยของคุณเจด้วย
บอกว่าเจเป็นคนดีเป็นคนกระตันยู

เขาอยู่ได้ด้วยเงินโบนัสจากสโมสร

ไม่อยากให้เขาทะเลาะกับพ่อแม่

ต่อสู้กับความเชื่อความคิดของพ่อและพี่ชายของเมย์มาก่อนหน้านี้แล้ว
ครอบครัวของเมย์เชื่อในความรักของเมย์ที่มีต่อเจ

ตอนนี้เป็นคิวของเจ
ที่จะต้องต่อสู้เพื่อเมย์ถ้ารักเมย์มากพอ
ไม่ได้ให้เขาไปทะเลาะกับพ่อแม่นะคะ
เพียงแต่คุยกันเพื่อหาทางออกที่ดี
พร้อมทั้งพ่อแม่และเจ
ถ้าไม่มีทางออกให้ก็เท่ากับถึงทางตันเดินต่อไปไม่ได้แล้ว

และมีคำพูดหนึ่งที่สะเทือนใจเหมือนกัน
คุณเมย์น้ำตาจะไหลตลอดเวลานะฮะตอนที่คุยกับผู้สื่อข่าว

ประโยคอีกประโยคนึงออกมาบอกว่า
ตอนแรกคิดเพียงว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคน
แต่แท้จริงแล้วเป็นเรื่องของครอบครัวด้วย

นี่นะฮะคือสิ่งที่คุณเมย์เปิดเผยออกมา
ค่ะหลังจากที่คุณเมย์โพสต์ภาพ
เบาะแล้วก็ป้ายไฟที่มีเขียนชื่อว่า
คุณชนะทิพย์สงกระสินเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ
ตอนนี้มีคนกดไลค์แล้วทั้งหมด

ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คอมเมนต์
ณเวลานี้นะครับผู้สื่อข่าวไม่ถามแต่เมดั่งเดียว
ต้องไปถามครอบครัวของคุณเจด้วยตามไปที่บ้านครอบครัวของคุณเจ
ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ซึ่งซื้อที่ดินห้าไร่ทำเป็นสนามฟุตบอลเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็รอเจกลับมาอยู่ที่นี่
ไปพบกับคุณพ่อก็คือคุณพ่อกล้องพบ

เพราะว่าคุณพ่อบอกคุณแม่ไปทำธุระที่กรุงเทพ
เราก็เลยถามเรื่องที่คุณเมย์ประกาศทางไอจี
แจ้งว่าเลิกกับเจแล้วทั้งที่รักกันมาก
คุณพ่อบอกก็เพิ่งจะทราบเรื่องนี้แหละ
จากนักข่าวคนหนึ่งที่ถามว่าพ่อรู้เรื่องนี้หรือยัง
พ่อเองบอกว่าตกใจเกิดอะไรขึ้น
เพราะในช่วงที่เจบวชครอบครัวของเมย์ก็มาร่วมงาน
ยังพูดคุยกันอย่างสนิทสนมเลยนะครับ

หลังจากเจศึกออกมาเมย์ก็ยังไปมาหาสู่กับเจ

ตกใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น

ข้อความที่คุณเมย์โพสต์บอกเลิกลูกชาย
โทรศัพท์ไปญี่ปุ่นเพื่อจะสอบถามเจ

เพราะว่าสโมสรคอนเซอร์เลซัปโปโร
เขาไม่ได้อนุญาตให้นักเตะ
ใช้โทรศัพท์มือถือในระหว่างการฝึกซ้อม
คือเขาเข้มงวดมากสำหรับลีกในญี่ปุ่น
คือเป็นกฎเป็นระเบียบเลยห้ามคุยกันเลย
แล้วคุณคิดดูใจเจตอนนี้

พ่อของคุณเจยังเปิดเผยอีกเพิ่มเติม
บอกว่าตอนนี้รอลูกชายโทรกลับอย่างเดียวเลย
ก็จะสอบถามให้รู้เรื่องว่าจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

ก็คือช่วงก่อนปีใหม่ที่บอกว่าจะแต่งงานกับเจ
ก็คือจะให้เจไปทำพิธีสู่ขอตามประเพณี

แต่ขอเวลาอีกสองปีจะไปสู่ขอ
เพราะคุณพ่อกับคุณแม่ยังเห็นว่าเจยังอายุน้อยอยู่เลย

ความรับผิดชอบอาจจะยังไม่ค่อยมีและ
ตอนนี้สำหรับเจเองยังถืออยู่ว่า
อยู่ในช่วงของการสร้างฐานะสองปี

ก็เลยขอเวลาคุณเมย์ไป สอง ปีนะคะ
อยากให้มีความพร้อมแต่งงานกันแล้ว
ชีวิตจะอยู่กินกันแค่ไม่กี่ปีเนี่ย
คือหมายถึงว่าจะต้องพร้อมจริง

ไม่ใช่อยู่กินกันแค่ไม่กี่ปีแล้วก็เลิกกัน

บ้านก็ปลูกไว้ให้ในสนามฟุตซอล
เมื่อเจกลับมามาบ้านมาเยี่ยมพ่อแม่
จะมีเมมาด้วยและเข้าพักที่บ้านที่ปลูกใหม่นี้
ก็เห็นรักกันดีไม่เคยทะเลาะกันสักครั้งนะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดคุณพ่อของคุณเจก็บอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นต้องสอบถามเจก่อนที่จะให้ข่าว
อยากรู้ว่าเมย์น้อยใจหรือมีปัญหาเรื่องอะไร

ก็คือแม่ของเจเนี่ยนะฮะคุณแม่พรสวรรค์เนี่ยนะครับ
บอกว่ายังไงต่อดีจะยังไงต่อดี
ต้องคุยกันทั้งครอบครัวคุยทั้งเจคุยทั้งแม่เจ
และก็ต้องถามกับเมย์ด้วย
ว่ามันมีเรื่องอะไรกันทะเลาะอะไรกันหรือไม่
ส่วนตัวรักลูกชายมากครับเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว
การตัดสินใจของเขาขึ้นอยู่กับเขาเอง
ตามใจทุกอย่างไม่ขัดข้อง
นี่คือเรื่องราวความรักคุณเมย์คุณเจ
และก็มีส่วนผสมของความเป็นครอบครัวของทั้งสองครอบครัวอยู่ด้วย
อย่างที่เมย์บอกเรื่องราวความรักไม่ใช่เรื่องคนสองคนแล้ว
แต่ว่าขึ้นอยู่กับครอบครัวด้วยนะฮะนี่คือสิ่งที่สำคัญนะ
รักกันอย่างไรสองคนถึงจะทำให้ครอบครัวทั้งสองฝ่ายสุขใจด้วย
คุณผู้ชมรับชมข่าวนี้แสดงความคิดเห็นมาเยอะนะครับ
ให้กำลังใจทั้งสองครอบครัวทั้งสองฝ่ายทั้งเมและเจ
บางท่านบอกว่าก็ต้องคุยกันพูดคุยกัน
แล้วก็ไม่เชื่อว่าสุดท้ายจะเลิกกันจริง
อยากให้เข้ามาคุยกันสร้างความเข้าใจกันระหว่างสองครอบครัว
ข่าวนี้มันช็อกวงการนะหลายวงการนะ
ช็อกวงการบันเทิงช็อกวงการกีฬา
แล้วก็ช็อกวงการของสังคมทั่วไปด้วย
เพราะเขาติดตามเรื่องราวความรักของคนทั้งคู่มาเยอะ
คุณเมย์บอกว่าเอ๊ะหรือเมย์จะอาพับรักจริง

เธอก็เผชิญอะไรมาเยอะมาแยะเลยนะฮะ
แต่สุดท้ายเธอบอกว่าเธอรักคนคนนี้
แต่ก็หรือว่าเธออาพับเกี่ยวกับความรัก
ตอนนี้เธอบอกว่าเธอเหมือนจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะครับ
อยากได้กำลังใจมากดังนั้นให้กำลังใจกันทุกฝ่ายเลยนะครับ